คุณผู้ชมขาบอกเลยว่ามาแล้วมาแล้วค่ะอย่างที่หลายคนกำลังรอคอยคำตอบอยู่ว่า
ตกลงดราม่าที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณบีเนี่ยนะคะตกลงยังไงดี
นั่นน่ะสิ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็พยายามผูกพยายามโยงไปหลาย ๆ เรื่องมาคราวนี้คุณบีบอกว่า
ฉันมาแล้วค่ะไม่ปล่อยให้ดราม่าถาโถมอยู่ฝ่ายเดียวค่ะบีน้ำทิพย์ออกมาชี้แจงข่าวที่เกิดขึ้น
ด้วยการโพสต์ข้อความยาวเหยียดเลยค่ะผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเจ็ดหน้า
ถ้าว่างก็อ่านดิฉันอ่านครบแล้วดิฉันว่างเออเลิศ
เนื้อหาที่คุณบีเขียนเป็นการยืนยันความจริงในฝั่งของเธอ
ในหลายประเด็นนะคะซึ่งที่เธอยืนยันมาเนี่ยก็ไม่ตรงกับที่เธอโดนกล่าวหา
ซึ่งคุณบีนี้นะคะยืนยันว่าเธอเนี่ยรู้จักกับฝ่ายชายครั้งแรกเนี่ย
พฤศจิกายนไม่ใช่เดือนตุลาคมค่ะ
ส่งข้อความไปแสดงความยินดีกับฝ่ายชายเรื่องลูกเนี่ย
และไม่เคยรู้ด้วยณตอนนั้นนะ
ไม่รู้ด้วยว่าฝ่ายชายกำลังจะมีลูกอีกคนนึง
แล้วเรื่องที่บอกว่าไปหาผู้ชายที่บ้านนี้นะคะ
คุณบียืนยันเลยว่าสองเมษาเนี่ยฉันติดถ่ายละครอยู่
แต่ไปจริงหลังจากวันนั้นค่ะแล้วก็ไปตอนกลางวันด้วย

เจอคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายที่บ้านยังทักทายสวัสดีกันอยู่เลย

ส่วนเรื่องที่เธอถูกกล่าวหาว่าใส่เสื้อของฝ่ายชายถึงสามครั้ง
คุณบียืนยันค่ะบอกว่าใส่จริงแต่ครั้งเดียวเท่านั้น
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเสื้อที่เธอใส่ไปเนี่ยทานข้าวกันไงคุณ
แล้วน้ำกระชายขาวมันหกใส่
กลิ่นแรงมากค่ะฝ่ายชายเลยให้ยืมเสื้อยืด
ส่วนเรื่องเสื้อดำน้ำและเสื้อลายสก๊อตสีแดงเนี่ย
คุณบียืนยันว่านั่นเสื้อของเธอ
เสื้อดำน้ำเนี่ยใครที่ดำน้ำเป็นประจำยี่ห้อนี้

ส่วนเรื่องเลิกกันเนี่ยคุณบีขอยืนยันในสิ่งที่เธอเห็นในแชทไลน์
ว่าเลิกกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จริง
กันนี่หมายถึงว่าฝ่ายชายกับอดีตภรรยานะคะ
เธอก็เลยว่ามั่นใจว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่
ทำในสิ่งที่โดนกล่าวหาอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนที่ทั้งคู่จะเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่
อันนี้หมายถึงว่าเรื่องของครอบครัวเขา
ก็เป็นเรื่องของคุณสองคนเธอบอกว่า

บีจะไม่ทนอีกต่อไปค่ะ
โดยเธอยืนยันนะคะว่าที่ออกมาเขียนเนี่ย

แต่ต้องการออกมาบอกความจริง

แล้วก็ตั้งใจจะทำให้บีเสื่อมเสียชื่อเสียง

ทำให้สังคมตราหน้าว่าบีมาฉก

ไม่เป็นความจริงอันนี้เธอบอกแบบนี้นะคะ
หลังจากที่คุณบีโพสต์ไม่นานค่ะ

ขอโทษคุณบีน้ำทิพย์ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น

มันเป็นเรื่องระหว่างเจ้าตัวกับอดีตภรรยาค่ะ

จะหาโอกาสเคลียร์กับอดีตภรรยา

เรื่องครอบครัวค่อนข้างเซ็นสิทีฟ

ตามที่แต่ละฝ่ายออกมาชี้แจงกันแล้วกันนะคะ